คุณผู้ชมค่ะเรามาอัปเดตเรื่องราวหัวใจของนักแสดง
สาวมากฝีมือโดนัทมนัสนันหน่อยเธอไม่ค่อย
จะเปิดเผยเรื่องราวความรักของเธอสักเท่าไหร่แต่ว่าวัน
นี้เธอพร้อมที่จะออกมาชี้แจงถึงความสัมพันธ์
ระหว่างเธอกับแฟนนุ่มหนุ่มตามนะคะแบบไม่ต้องมีกั๊กเลย
ว่าคู่นี้เขาไม่ค่อยจะสวีทหวานกันเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีโมเมนต์กุ๊กกิ๊กน่ารักเหมือนคู่อื่นนะครับ
ขณะที่ว่าเจ้าตัวมีชื่อรับรางวัลตุ๊กตาเงินในงานประกาศรางวัลตุ๊กตาทองปี สองพันสิบ
หนุ่มตามแฟนนุ่มเนี่ยต้องเป็นตัวแทนเธอไปรับรางวัลนี้นะ
เนื่องจากว่าเธอลงพื้นที่ไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่สามจังหวัดชายแดนใต้
เพราะว่าเธอทำงานหนักมากแต่มันโชคดีมาก
เพราะว่าฝ่ายชายเข้าอกเข้าใจถึงความรักครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ก็เป็นไปตามอายุค่ะ ก็ไม่ได้แบบว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรทุกวัน

เป็นคนบ้างาน ผู้ชายก็เอ็นดูผู้ชายก็แบบคนดีเข้าใจทุกอย่าง
ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะบางทีแต่ก็นี่แหละเราต้องรู้ตัว
เราต้องรู้ว่าเฮ้ยเยอะแล้วอะไรอย่างนี้
คือทุกวันหนูก็จะคิดได้เองแหละว่าวันไหนต้องทำอะไร
บางทีประชุมทั้งวันพอตอนเย็นก็ต้องแบบเฮ้ยดูหนังกันอะไรอย่างนี้
ก็ต้องยังต้องมีผู้หญิงอะเนาะ เดี๋ยวเขาทิ้งแล้วแย่เลย
คงไม่ทิ้งแล้วแหละก็คบกันมาตั้งสามปีแล้ว
แต่ว่าผู้ชายที่จะคบกับโดนัทต้องเข้าใจนะว่าโดนัทเป็นคนทุ่มเทให้กับ
การทำงานมากเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยดิฉันว่า เออนะคะคุณบ่นๆอยู่ว่าตอนนี้เหมือนคุณเลยนะคะ ตอนนี้ผู้ชายเริ่มจะไม่
คุยกับคุณแล้วว่าคุณทำงาน แต่งาน อย่างเดียว เออนะคะ แต่ก็ถือว่าแบ่ง เวลา ได้พอ สมควร ถือว่าแบ่งแบ่งเวลาที่ดีนะ ความ รักการงานละกันนะคะ ผู้ชายหายไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ ค่ะติดต่อไม่ได้เลย เอ๊ะอันนั้นโดนเทหรือเปล่า ค่ะ